เอามาดูเรื่องของเด็กแว้นกันหน่อยมาอีกแล้ว

แว้นที่เป็นหัวโจกเขาก็ชวนสมัครพักพวกกันเลย

จับได้นะเป็นร้อยคนรถจักรยานยนต์หกสิบคัน

บอกว่าเหงาอยู่บ้านไม่มีอะไรทำ
เหงาก็เลยมาแว้นกันจะได้เจอเพื่อน

มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นนะแบบนี้นะคะ
ตำรวจนครบาลจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่รวมกลุ่มกัน
ออกมาตระเวนแข่งรถบนท้องถนนค่ะ
ในพื้นที่กองบังคับการตำรวจนครบัน
เจ็ด ชุดสืบสวนเขาสืบรู้ว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับ

ก็เลยจัดกำลังสกัดจับกันเลยนะคะ

จักรยานยนต์ หกสิบ คันมีเยาวชนด้วย
แล้วก็ตรวจพบปัสสาวะม่วงด้วยสามคน

ตำรวจเขาบอกว่าเขาจับหัวโจกได้
เสียวุฒิจัดให้ชื่อเพจเขา
วัยกำลังห้าว แต่ละชื่อ โอ้โห
สายซิ่งเฉพาะกิจ

หัวโจกหนึ่งในหัวโจกชื่อว่านายดาวุฒิเนี่ย
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราว่า
ครั้งนี้ถูกจับเป็นครั้งที่สองแล้ว
ครั้งแรกถูกจับไปปรับไป ห้าพัน
แล้วก็ไม่เข็ดมาแว้นอีก
มาชวนเพื่อนอีกแล้วก็เนี่ยค่ะถูกจับครั้งที่สอง
สาเหตุก็คืออยู่บ้านมันไม่มีอะไรทำมันเหงาไม่มีเพื่อน
ออกมารวมกลุ่มแข่งรถกันแบบนี้มันสนุก
มันได้คุยกับเพื่อนมันได้เจอเพื่อน

มันติดอยู่ที่แบบเราเคยทำแล้วพี่มันก็เลิกยากครับ

ผม
คือยังไงคือเราแบบเหงาไม่มีเพื่อน

ออกเลยออกไปหาอะไรทำ
แต่ละครั้งเวลาเราโพสต์ขึ้นไปเนี่ย
ก็จะมีคนมาตามเราตลอดถูกไหม ใช่

จะมีแบบไปคุยกับเพจอื่นว่า
เรามารวมแข่งรถกันจุดนี้จุดนี้อะไรอย่างนี้

พี่ถามจริงพอในความรู้สึกพอได้ไปแข่ง

เห็นเพื่อนมีความสนุก
มีความมัน

ที่เขาที่เราชวนมาด้วย
เนี่ยคุณภาคภูมิ

คือพวกนี้ก็จะย้ายสถานที่แข่งไปเรื่อยหนีตำรวจ

คือมันต้องไปดูว่ามีอะไรเบื้องหลังมากกว่านั้นหรือเปล่า
แล้วมันมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นไง

หรือว่าชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นได้ยินเสียงแว้นกันแบบนี้

แล้วก็มาอ้างว่าเหงาอยากเจอเพื่อนอย่างนี้
ยอมเสี่ยงกับการถูกจับแบบนี้

เวลาที่คุณนัดรวมกลุ่มเป็นตัวตั้งตัวตีแบบนี้
ตำรวจก็เลยต้องนำหัวโจกทั้งหมดนี่แหละค่ะ

แล้วก็กลุ่มเยาวชนที่ถูกจับ

ของเยาวชนทั้งหมดมาทำทันบน
ทำประวัติเด็กทุกคนที่สถานีตำรวจในพื้นที่

ก็เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ

บางคันไม่มีป้ายทะเบียนไงเพราะไม่อยากให้เจ้าหน้าที่เห็นป้ายทะเบียนว่า

อ่า ผิดหลายอย่างนะฮะ